ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันเป็นวิธีการเสริมดวงต่อโชคชะตากันนะคะ
เตรียมยกมือไหว้สาธุเก้าเก้ากันเลยจ้า
แห่ปืนและกะนาเปนายากะเกลาและอุสตานาพ่อไกเกเว
หาจอลาแลอาเมจากโอเวแพอาเมดอโกโอเวกาเปแลกาติกาปะเชียโค
โอ เออเพ้ ลงน่ะก็เพราะดีแต่ ไอ้ที่จับพูดแต่เจ็บปะอะไรนี่คืออะไร ค่ะ นี่น่าจะเป็นบทสวด

ก็อาจจะเป็นบทเฉพาะนะคะ

ดิฉันเองก็ยังไม่แน่ใจตรงนี้แต่เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคล

เพราะนี่คือพิธีเสริมดวงขอตาหลวงนะคะของสำนักพิธีกรรมมนต์พิธีภูช้างค้ำค่ะ
พิธีนี้เขาทำขึ้นเพื่อเสริมดวงต่อชะตาให้กับชีวิตปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป

แล้วก็จะเรียกโชคลาภหรือสิ่งดีให้กลับเข้ามาสู่ตัวผู้ทำพิธีนั่นเองค่ะ
พิธีการเสริมดวงนี่นะเป็นความเชื่อของคนไทยเนาะที่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์เข้ากับดวงชะตาเข้ากับชีวิตของเรานะคะ
ทำให้บางคนเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามชีวิตของเราเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องเร่ร้ายต่าง
เป็นไปได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยดวงมันกำลังตกเออเป็นความเชื่อด้านโหรศาสตร์ดวงตกทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จไม่ค่อยจะดี
ก็ต้องทำพิธีเสริมดวงต่อชะตากันหน่อย เป็นอีกหนึ่งหนทางเป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยเชื่อว่าทำแล้วเนี่ยนะสิ่งร้ายๆก็จะกลายเป็นดีหรือผ่อนหนักให้เป็นเบานั่นเองนะคะคือทำแล้วสบายอกสบายใจ อย่างน้อยพอสบายใจปุ๊บเราก็มีกำลังที่จะไปทำสิ่งดีๆต่อไปไปทำมาหากินอะไรครับ ครับก็ว่ากันไปแบบนั้น
ถือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
โอ้โห ดีทำพิธีแบบนี้แล้วก็ขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป
เนี่ยเขาทำพิธีกันมากขนาดนี้คุณจะยังอยู่อีกเหรอ?
ทำที่อื่นลองมาทำที่นี่สิ